บอกเลยนะคะว่ามีข่าวกับสาวออกมาไม่เว้นแต่ละวัน

ฉันก็เพลียไปด้วยเหมือนกันนะคะต้องบอกว่าเป็นพ่อม่ายที่ฮอตมาก

ล่าสุดมีข่าวว่าหนุ่มโตโน่กำลังคบอยู่กับนางแบบสาว

คุณคิดดูว่าเธอจะแซ่บจะเซ็กซี่ขนาดไหน

กับสาวๆพาเรทออกมาถี่ยิบเลยนะคะ

ที่ล่าสุดก็เจอกับกระแสข่าว
ว่าที่แท้หวานใจตัวจริงไม่ใช่นางเอก
หรือนักแสดงสาวในวงการคนไหน
แต่เป็นนางแบบของแมกกาซีนสุดวิว

โดยเมื่อไม่นานมานี้สาวเฟื่องฟ้าก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
หนุ่มโตโน่นั้นตรงสเปคของเธอ

เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์แบบออกอาการงงไม่น้อย
ว่าข่าวนี้มีที่มาที่ไปจากตรงไหน
แต่ก็ยอมรับแบบแมนว่ารู้จักฝ่ายหญิงจริง
ส่วนที่ฝ่ายหญิงบอกว่าตัวเองตรงสเปค
ก็ต้องขอขอบคุณที่พูดถึงกันในแง่ดี
ก่อนจะย้ำชัดว่าไม่มีทางพัฒนาความสัมพันธ์ใด
เนื่องจากยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับสาวคนไหนทั้งนั้นค่ะ
เขาเป็นแฟนแฟนเก่ามือกลองผม
รู้จักแต่ก็ไม่ได้สนิทหรอก
แล้วเขาคบกันแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเลิกเลิกกันไปแล้ว

ผมขอบคุณมากผมเห็นผมเห็นในข่าว
ก็ขอบคุณเขาที่ชื่นชอบแต่

คือตอนนี้ก็ มันกำลังสนุกอะ

อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเลย